จริงผมอยากเติมแบบนี้เที่ยงกินฟินเที่ยวชิวเพลินจำเรินใจทั่วอาทิตย์ทั่วไทย
เดี๋ยวนะคะถ้าเกิดชื่อช่วงยาวขนาดนี้ช่วงนี้คุณสืบสกุลอ่านไปเลยคนเดียว
ฉันจำชื่อช่วงไม่ไหว

วันนี้ชอบมากเพราะว่ามีพาไปกินแกงส้ม
แกงส้มทุเรียนปลากระพงคุณ

ชากับก๋วยเตี๋ยวมันจะมาอยู่คู่ด้วยกันได้เหรอ?

แต่ที่แน่จะพาไปเดินชิวที่ตลาดนี้ก่อนค่ะ
ก็ฟังเพลงกันไปชิวเดินกาดลานดินกันซะหน่อยนะ

ตลาดตลาดใช่ไหมตลาดลานดินตรงนี้นั่นแหละค่ะ

อยู่ที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า
แล้วคุณดูสิเอาจริงถ้าเกิดไม่มีรถวิ่งผ่านเมื่อกี้นะ
มองมุมนี้ดิฉันคิดว่าตลาดอยู่ในป่า

เขาจะเอาพวกสินค้าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องประดับงานคราฟต์ต่างเนี่ย

แปดโมงเคารพธงชาติไปเดินตลาดได้เลยจ้า

โอ้โหน่าไปนะฟินชิวนี่น้องหมา
น่ารักไหมล่ะเอาไปประดับตกแต่งบ้าน

คุณผู้ชมฮะไปชิวกันแล้วไปกินกันบ้าง
ไปเมืองจันทบุรีก็นึกถึงผลไม้

คือทุเรียนแต่ไม่ได้เอามาหั่นให้กินเปล่านะ
เขาเอาไปทำแกงคุณเอาไปใส่กับเครื่องแกงส้ม

นี่ที่ร้านเพลินคาเฟ่ฮะเอาทุเรียนมาหั่นคุณชิ้นโตเลยนะ
เอาทุเรียนแบบว่ากึ่งสุกกึ่งดิบ

เอามาเอามาหั่นเอามาต้มพร้อมกับพริกแกงส้ม
พริกแกงก็อร่อยนี่คุณแล้วก็ทุเรียนใส่ลงไปเลย
ปรุงรสใช้น้ำมะขามเปียกเพิ่มความเปรี้ยว
พอน้ำเดือดใส่ปลากระพงทิ้งไว้สักครู่เดียว
ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟทันที
นี่เหยาะมะขามเปียกแล้วปรุงรสเข้าไป

เมื่อกี้แกงส้มแล้วนะฮะยังมีอื่นให้กินอีก

คุณผู้ชมมีเมนูต้มยำน้ำข้นทุเรียนกุ้งสด
เมนูชูชีทุเรียนปลากระพงทอด

คือแสดงว่าทุกเมนูเขาจะต้องใส่ทุเรียนไปด้วย

คือน้ำลายเอื้อกเลยถ้าตัดกล้องมาเนี่ย
ตัดจอมาให้ดูหน่อยได้ไหมฮะเนี่ย

อ่านไปเสียงเงียบไปเสียงเป็นอะไร

ลองไปซื้อแกงส้มถุงมาแล้วเอาทุเรียนใส่ไป
ไม่ได้มันต้องปรุงตั้งแต่แรก

ใครอยากจะชิมนะไปร้านเพลินคาเฟ่

ดูท่าพี่เขาแบบอืม

น้ำลายผมไม่ต้องกลืนแล้วมันไหลออกมาเลย
นะฮะไปที่ยังบอกพี่กัดไม่จบคุณ

นะเจ้านี่จังหวัดจันทบุรีแล้วไม่ใช่ภาคเหนือ

เมื่อกี้ที่ฉันพูดว่าชาก๋วยเตี๋ยวใช่ป่ะ
ชาเลย เครื่องดื่มเหรอ คุณนึกถึงภาพชานมถูกไหมแล้วมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
แต่มาดูเฉลยกันหน่อยดีกว่าค่ะชาก๋วยเตี๋ยวในที่นี้เนี่ย
คืออะไรนี่เลยเมนูนี้คือเขาบอกว่า คืออะไรฮะ
ชาก๋วยเตี๋ยวหรือว่าชาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอาหารยอดฮิตของคนมาเลค่ะ
เอาง่ายเลยคุณก๋วยเตี๋ยวผัดคล้ายกับราดหน้าบ้านเราเนี่ย
แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำใส่เครื่องปรุงเข้าไปคุณ
แน่นอนคำว่าชาเนี่ยภาษาจีนฮกเกี้ยนนะแปลว่าผัด
นี่ก็เลยเป็นอาหารมาเลผสมอาหารจีน
ถูกต้องเลยเขาจะเอาเส้นไปผัดกับน้ำมันใส่กระเทียมใช่ไหม
หลังจากนั้นเนี่ยพอเส้นมันเกรียมก็ใส่ไปเลย
ถั่วงอกต้นหอมน้ำปลาผัดให้เข้ากัน
ตอกไข่เทพริกป่นซอสดำสูตรเด็ดของร้าน
เสร็จแล้วชาก๋วยเตี๋ยวหรือว่าชาก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะ
ถ้วยละห้าสิบบาทไปได้เลยนะ
ร้านชาก๋วยเตี๋ยวอยู่ติดถนนถนนใหญ่เส้นทางบ้านควร

ร้านเขาเปิดตั้งแต่บ่ายสองจนถึงสี่ทุ่ม
เห็นไหมชื่อร้านเขาชาก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่ได้เอา
ชานมมาใส่ในน้ำก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่นะ

แต่ว่าอาหารมาเลเซียเขาก็ใส่เป็นกุ้งเป็นหอยหรือว่าเป็นเนื้อแทน

คุณผู้ชมทานกันเสร็จแล้วไปไหว้พระกันหน่อย
คุณผู้ชมจะได้เห็นพระที่มีความแปลกมาก
เพราะท่านมีเคราวสองเคราวนี่ฮะ
เดี๋ยวดูนะมองขึ้นไปเลย บางครั้งท่านก็มีคราวเดียว มุมเนี้ย
คือพระรูปนี้จะมีความแปลกอยู่ตลอดเพราะว่าพึ่งหลวงชอบมาทำรัง
ดำที่เห็นนั่นคือรังของพึ่ง ถูกต้องครับ
นี่นะฮะรูปหล่อหลวงพ่อใหญ่โลกวิทูหรือว่าพระสิงห์หนึ่ง
ทาสีทองเหลืองอารามสูงสิบห้าเมตร
ที่จังหวัดพยาวนะฮะน่าแปลกก็คือนี่แหละครับนี่รอบ
รอบพระพุทธรูปองค์นี้นะมีต้นไม้ล้อมรอบแต่ฝูงพึ่งเนี่ย
ไม่ไปทำรังที่องค์ไม่ไปทำรังที่ต้นไม้มาทำรังที่องค์พระ
ชาวบ้านเชื่อว่าเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของพระสิงห์หนึ่ง
ฝูงพึ่งหลวงจึงมาขอพึ่งใบบุญ
ขออาศัยอยู่ใต้คางของท่านนะครับ